ส่วนเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆนะคะสำหรับชาวศิริราชที่ได้ร่วมกันกับกำลังพลจากฐานทัพเรือกรุงเทพที่มีการแปลอักษรคือจุดเทียนสีขาวร่วมกันแล้วก็แปลอักษรเป็นเลขเก้าไทยนะคะค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยไทยรัฐทีวีประมวลภาพเหตุการณ์มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเช้านี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
กิจกรรมน้อมดวงใจชาวสิริราชตามรอยพระราชปณิธานพระภูมิพล ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ร่วมกับฐานทัพเรือกรุงเทพ
ได้จัดขึ้นบริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก
ทั้งเพลงแสงเทียน อาทิตย์อับแสง ยามค่ำ ลมหนาว และในดวงใจนิรันดร์
ท่ามกลางประชาชนที่ร่ำไห้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญ ได้เล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ต่อโรงพยาบาลสิริราช และได้ถวายการดูแลรักษาพระอาการประชวรมาตั้งแต่ปี สองพัน
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสนับสนุนให้โรงพยาบาลศิริราชเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกๆด้าน
แม้พระองค์จะประทับรักษาพระอาการประชวรที่นี่ แต่ก็ยังทรงรักและห่วงใยประชาชน
จึงได้พระราชทานคำแนะนำให้โรงพยาบาลสิริราชรักษาประชาชนตามปกติ
พร้อมทั้งพระราชทานความช่วยเหลือเรื่องระบบไฟฟ้าสำรอง และยังพระราชทานความช่วยเหลือ
แก่ผู้ป่วยของโรงพยาบาลสิริราชมากว่า หกสิบ ปี
พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้น พระองค์ท่านประทับอยู่ในศิริราช เมื่อพระอาการดีขึ้นท่านก็ทรงงานเลย
ขณะที่ประทับอยู่ในโรงพยาบาลศิริราช
เราจะเห็นว่าขณะนั้นมีปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัด
ที่จะเดินทางข้ามจากฝั่งพระนครไปสู่ทางทิศตะวันตก
งานต่างๆในพระองค์ในขณะนั้นก็ทรงงานในขณะที่พระอาการดีขึ้น
เริ่มต้นจากตรงนั้นเลยอย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่าพระองค์ท่านนั้นได้

ความเดือดร้อนของประชาชน เป็นเรื่องสำคัญ
จากนั้นคณะแพทย์พยาบาลและนักศึกษาแพทย์
และกำลังพลจากฐานทัพเรือกรุงเทพได้ร่วมกันแปลอักษรหมายเลขเก้าไทย
แสดงถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี
ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชนเปี่ยมไปด้วยความสุข
พร้อมกับประชาชนและชาวสิริราชได้จุดเทียนสีขาวสว่างสวัยเต็มพื้นที่อย่างยิ่งใหญ่
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลายคนร้องไห้ออกมาด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ยังคงดังกล้องในใจคนไทยเสมอ
หลังคาสาลาสิริราช หนึ่งร้อย ปี มีการประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ขนาดใหญ่
พร้อมกับประดับไฟเป็นข้อความขอตามรอยพระราชปณิธานอย่างสวยงาม
นับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลศิริราช และคนไทยที่รักในหลวงรัชกาลที่ เก้า